มาดูความคืบหน้าคดีนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ
เป็นข่าวใหญ่กรณีที่มีผู้หญิงคนนึงอายุแค่สิบห้า
เขามีน้องสาวอายุสิบสองป่วยเป็นออทิสติกแล้วน้องสาวเนี่ยนอนป่วยอยู่บ้าน
ปรากฏว่าพี่สาวเนี่ยมีแฟนชื่อไอ้หมอกอายุสิบเก้าปีก็พามาอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
แล้วไอ้หมอกไปข่มขืนน้องสาวที่อายุสิบสองที่เป็นออทิสติก
โดยพี่สาวรู้เห็นเป็นใจดูต้นทางให้ครับหลังก่อเหตุหลบหนีไป
สุดท้ายมามอบตัวแต่ไอ้หมอกอ้างว่าไม่ได้ข่มขืน
พี่สาวของเด็กผู้หญิงอายุสิบสองที่เป็นออทิสติกเป็นคนใช้แตงกวาสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของน้องสาว
เพราะไม่พอใจน้องสาวที่บ้านรักน้องสาวมากกว่าครับสุดท้ายก็ขึ้นศาล
สารจังหวัดนาทวีอ่านคำพิพากษาแล้วนะคะ สารพิพากษาสั่งจำคุก
ไอ้บอกหรือในสรรพิษโกบใบอายุสิบเก้าปี สารสั่งจำคุกสามสิบปีค่ะ โอ้โห
แต่หมอกเนี่ยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดี
เป็นเหตุให้บรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดดังนั้นเหลือโทษจำคุกสิบห้าปีกับอีกสามเดือน
อืม ความผิดรวมกันสี่ข้อหานะคะร่วมกันชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ข้อหานี้จำคุกสิบสี่ปี ฐานร่วมกันลักทรัพย์ตั้งแต่สองคนขึ้นไป
จำคุกสี่ปี ฐานร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
จำคุกสิบสองปี ฐานเสพเมทแอมเฟตามีนโดยฝ่าฝืนกฎหมายจำคุกอีกหกเดือนและริบของกลางก็คือ
แหวนทองคำและโทรศัพท์มือถือให้กับผู้เสียหาย ก็คือคุณยายที่เขาอยู่ที่บ้านนะคะ
เพราะตอนจะหนีไปเอาของไปด้วย เอาของไปด้วยทำร้ายเขาด้วยนะคะ
จำเลยต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทน ห้าหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
แต่วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีที่แล้วจนกว่าจะชำระเสร็จค่าธรรมเนียมของทนายให้เป็นพับไป
ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอืมหลังฟังคำตัดสินนะคะ
ญาติของไอ้หมอกเนี่ยก็ไม่มีท่าทีที่จะยื่นอุทธรณ์นะคะยังไม่รู้ว่าจะอุทธรณ์หรือเปล่าอันนี้เป็นศาลชั้นต้น
ส่วนแฟนสาวยังอายุน้อยอะค่ะก็เลยอยู่ในความควบคุมของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลา
อย่างที่บอกว่าพี่สาวก็คือน้องขวัญอายุสิบห้าเนี่ยรู้เห็นเป็นใจให้ไอ้หมอกแฟนนุ่มไปข่มขืนน้องสาวที่ป่วยเป็นออทิสติกน้องสาวอายุแค่สิบสอง
แต่น้องขวัญกับไอ้หมอกเหมือนกับรักกันมากอะจะแต่งงานกันอะ เด็กอายุสิบห้าจะแต่งงานกับไอ้หมอกอายุสิบเก้า
อะ เรื่องมันแดงขึ้นมาญาติก็เลยแจ้งความที่สพสะเดานะคะพอแจ้งความสองคนนี้ตอนแรกก็หนีไปไง
แต่ว่าไอ้หมอก็โดนจับแล้วก็สุดท้ายก็มอบตัวกันเบื้องต้นบอกว่าไม่ได้ข่มขืนแต่เป็นการใช้แตงกวายัดเข้าไปในอวัยวะเพศ
แต่คดีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าคำว่าข่มขืนเดี๋ยวนี้กฎหมายเขาครอบคลุมหมด
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอื่นใดที่สอดใส่ไปในอวัยวะเพศของคนอื่น

ที่สุดแล้วคุณก็ต้องสารภาพ

เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าไปทำ